กำลังช่วยกันฉีดวัคซีนให้กับผู้รับการฉีดวัคซีนดูนะฮะผู้ชายสัก
เห็นอย่างนี้คือแบบผู้ชายจากแต่ก็พูดพยาบาล
ทิ่มแรงกูต่อยนะ เอ้า แล้วเนี่ยต้องใช้ผู้หญิงสามคนล็อกไหล่ล็อกแขน
ยังเป็นวัยรุ่นทิ่มแรงกูต่อยนะ

นั่น นั่น หันหน้าไปทางเดิม หันหน้าไปทางเดิม หันหน้าไปทางเดิมกินไม่ได้นะ
ต้องพูดตะล่อมกันไปเรื่อยนะ เข้าหน้าจ้ะ
คือนางสาวขวัญดาวตรีศูนย์ฮะซึ่งเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเป็นการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าในเชิงรุก
คือเชิงลุกคือจะเจอใครเราก็ต้องฉีดหมดถูกต้องไหมครับ
ของสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่จะฉีดให้กับน้องผู้ชายคนนี้เขากลัวพยาบาล
กลัวคนมันกลัวเข็มมันกลัวจริงนะครับน้องเขาดิ้นก่อนจะพูดทิ่มแรงจะต่อยนะ
ตอนนั้นพยาบาลก็กลัวกลัวโดนต่อยเหมือนกันจึงพากันปล่อยมือกันหมดเลยค่ะ
แต่มั่นใจว่าพวกเราเนี่ยก็มือเบานะจึงตัดสินใจฉีดวัคซีนให้ที่ผ่านมา
เคยเจอแบบนี้ถามว่าเคยเจอไหมคนกลัวเข็มมีเยอะนะ
เขาบอกว่าทำให้รู้ว่าการฉีดวัคซีนทั้งประเทศคนกลัวเข็มมีเยอะจริงนะ
แล้วก็บอกที่ผ่านมาถามพวกเขาชินไหมเขาชินเพราะเขาเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาเยอะบ่อยแล้ว
แล้วยิ่งอันนี้มันเป็นการตรวจเชิงลุกคือเขาไม่ได้สมัครใจที่จะเดินเข้ามาฉีดวัคซีน
คือเจอปุ๊บจับฉีดเจอปุ๊บจับฉีดเลย
กึ่งบังคับเหมือนกันจริงก่อนหน้านี้มิ้นเคยเจอเคสหนึ่งเหมือนกัน
เป็นผู้หญิงค่ะลักษณะเดียวกันเลยเงื้อมือขึ้นมารอแล้วบอกว่า
ถ้าเจ็บตบนะ ไม่ใช่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
เข้าใจว่ากลัวเข็มแต่มึงสักลายขนาดนั้นน่ะ
เจ็บกว่าเข็มฉีดยาแล้วทำไมตอนสักลายมึงไม่เจ็บวะ มัน
เข็มมันเหมือนกันไหมอันนี้ไม่แน่ใจ โอ้โหเห็นเขาบอก
ขนาดฉันไปสักน้ำมันน่ะยังเจ็บเลย ตกลงพี่มดดำเคย
ไม่สักน้ำมันเวลาอาจารย์ หรือว่าอันนี้เขาทายาชาก่อนที่เขาจะสัก
หรือความคือพอเข็มฉีดยามันแบบมันจะยาววะ
เข็มฉีดวัคซีนมันนิดเดียวนะ ก็ประมาณนี้
ใช่มันจะเป็นข้อสงสัยเพราะคุณศักดิ์ทั้งตัวเลย
แต่ทำไมพอไปฉีดยาแล้วไม่ได้
ก็ศักดิ์มันมีอาจารย์ไงคุมจองขมังเวท

ทิมทิมทิมทิมทิมกว่าจะ ออกมาเป็นรูป เยอะๆด้วยอะ
เราต้องเติมสีเติมสารเติมวาดวาดลง
แต่พอมีครูบาอาจารย์คุมขมับอยู่ก็แบบสู้ตายไง

เหมือนเขาสุดท้ายเขาก็บอกว่านึกว่าจะเจ็บกว่านี้ก็ไม่เจ็บนะ
เพราะว่าเคสก่อนที่ผู้หญิงที่บอกว่าถ้าเจ็บตบนะแล้วเงื้อมือ

ว่าถ้าเขาเหวี่ยงปุ๊บจะได้ล็อกมือทัน
ปรากฏว่าพี่พยาบาลผู้หญิงที่ฉีดนะคะก็กล้ากลัวนะ

คนนี้อาจจะไปฟังใครพูดมาเยอะหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย ว่ากันไป ตรงน้ำท่วม
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้าโมงสี่สิบห้า